แต่มาดูเรื่องนี้สลับอารมณ์นะคะอารมณ์คนละขั้วเลยโดยเฉพาะคุณพีเสดิร์ดนะคะเจ้าของบทเพลงจีหอยดังมาก

นะบอกว่าเจอแบบนี้ช็อกจริงเลยนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าเอารถคันนี้ขับออกไปต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะอาจจะถึงตายได้แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ

คือมีรถคันหนึ่งเนี่ยคุณพีเสดิร์ดบอกว่าซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงซื้อมาห้าปีแล้ว

ค่อยได้ใช้จอดทิ้งไว้แล้วจะออกต่างจังหวัดในช่วงหยุดยาวปีใหม่เนี่ย

ก็เลยเอารถไปเข้าศูนย์ปรากฏว่า
รถที่เอาไปเข้าศูนย์เนี่ยไปตรวจสภาพเนี่ยนี่ค่ะ

เลี้ยวไฟหน้าโดนงัด คุณพีเสดิร์ดบอกว่าตอนนี้คือตั้งหลักไม่ถูกเลย
เนี่ยก็ตั้งคำถามชุดคำถามต่างเนี่ยพรั่งพลูออกมานะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคำถามใครเนาะอยากรู้จังที่ทำแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นคุณพีเสดิร์ดเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะครับ
แฟนคลับเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะส่วนใหญ่เนี่ยแสดงความเป็นห่วงนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสายตรงไปเลยค่ะที่คุณพีเสดิร์ดนะคะบอกว่า
อย่างที่ปุ้ยบอกไปเมื่อสักครู่ คือรถคันนี้จอดทิ้งไว้ไม่ค่อยได้ขับอะค่ะ ครับ
ซื้อมาประมาณห้าปีแล้ว แล้วก็พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คุณพีชบอกว่ารู้สึกแย่นะทั้งรู้สึกช็อกรู้สึกแย่
รู้สึกกังวลรู้สึกตั้งคำถาม มันหลายรู้สึกอะแต่ที่แน่ๆไม่ใช่รู้สึกดีแน่นอนนะคะ
ทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะคุณพีเสดิร์ดไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า
คุณพี่เสด็จบอกว่าในชีวิตนี้แทบจะไม่ได้มีเรื่องกับใคร
ไม่เคยมีเรื่องกับใครนึกไม่ออกด้วยซ้ำนะคะ
ไม่รู้ว่าใครคิดกับเราแบบนี้ถึงขั้นว่าจะเอาชีวิตหรือเปล่านะคะ
ตั้งใจมากว่าจะตามหาคนที่ทำให้ได้ถ้ารู้ตัวแล้ว
จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแน่นอนค่ะ
รถมันก็แน่นหนาของมันอยู่
ถ้ามันไม่ผ่านกระบวนการการงัดหรือ เหมือนเป็นผู้ชำนาญที่ต้องงัดออกมา
แล้วก็ สายไฟมันก็โดนตัดนะครับตัดอย่างชัดเจนมากว่าว่าเป็นรอยตัด
เขาเขาน่าจะเก่งด้วยที่ที่รู้สึก
ตัดได้ แล้วการตัดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันต้อง
มันต้องมีเครื่องมือก็รู้สึกแย่เพราะว่า เออเขาเรียกอะไรมันเป็นของขวัญเรา
ส่วนเรื่องถึงกับชีวิตนั้นไหมก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ถัดจากนี้ ในการในการต้องไป เดินทางหรือไปจอดที่ไหน
แต่ว่าเรื่องของสายไฟเนี่ยมันเป็นกับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ อืม
คือคุณพีเสดิร์ดบอกว่าดูแล้วมันไม่ใช่หนูกัดอะ
มีคนงัดแล้วก็ตัดไฟเลี้ยวอะไรประมาณนี้สายฟงสายไฟอย่างนี้นะครับ